ไปดูเรื่องราวที่เป็นสิริมงคลกันหน่อย

ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะครับ
ที่นั่นเนี่ยบอกเลยว่ามีเรื่องที่น่าสนใจ
ลองฟังกันดูว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหนนะครับ
ที่ลานพระพิคเนตปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไปเจอกับคนนี้ครับนางอัญชาลีกาลมาพิจิตรนะครับ
ประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปางช้างแม่สายจำกัด
เธอนั้นเป็นลูกสาวคนโตของนายชูชาติกรมพิจิตรที่เสียชีวิตไป
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมปีก่อนก็ประมาณหนึ่งปีแล้วล่ะฮะ
ที่ผ่านมามาพร้อมกับญาติได้นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูป
มาประกอบพิธีตามแบบล้านนาซึ่งขณะประกอบพิธีนะครับ
ปรากฏว่ามีลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทางญาติญาติ
เรียกได้ว่าญาติญาติเนี่ยเหมือนกับว่ารับรู้ว่า
วิญญาณของพ่อเลี้ยงชูชาติได้มารับรู้ในการทำบุญครั้งนี้
แล้วก็ยังมีใบไม้สองใบร่วงลงมา
ใบหนึ่งตกตรงกลางศีรษะของนางจีรภาวัชรเกตอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นอดีตภรรยาของพ่อเลี้ยงชูชาติ
ซึ่งเธอบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยจะต้องมาให้โชคเป็นครั้งที่สี่แน่เลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลลอตเตอรี่มาแล้วสามงวด
ซึ่ง บนใบไม้เธอบอกว่าเธอเห็นเป็นตัวเลขด้วย
แต่บอกไม่ได้นะเดี๋ยวเลขมันจะแก่น อืมมันจะเคลื่อนมันจะเคลื่อน ภาษาอะไรอะจะแก่นน่ะ
ภาษาคุณชนะหน่อยค่ะ ไม่ใช่ของผมของน้องใบตองเขาเขาพูดเขาพูดให้ผมฟังประจำ
เลขแก่นเลขแก่นถ้าบอกนะเลขแก่นก็คือเลขมันจะเคลื่อน
เอ้าแล้วนอกจากนี้ แล้วใบไม้อีกใบก็บอกว่ามีสองใบใช่ไหมล่ะ
อีกใบมันไปตกลงในบาดน้ำมนต์ มีคนมาตีเป็นเลขอีก
ตีกันไปตีกันมาตีกันเองเลยครับ ตกลงไม่ลงตัวว่าเลขอะไรกันแน่ ใช่เหรอ
เราก็เล่าให้ฟังแบบนี้คือมันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วถามผมว่าตีเป็นเลขอะไรทำไมคุณชนะไม่บอก
คือบอกไม่ได้จริงเดี๋ยวเลขมันจะแก่น เพราะเราไม่เห็นนั่นเอง
ดูข่าวกันเอาเองแล้วกันคุณผู้ชมยังมีอีกนะคะที่อุดรธานี
บริเวณหน้าสารเก่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาบ้านนวลเมือง
อำเภอบ้านดุงค่ะมีแม่ค้าจำหน่ายลอตเตอรี่คนหนึ่ง ค่ะ
เห็นงูเหลือมตัวใหญ่กำลังจะกินนกที่อยู่บนหลังคาศาลนะคะ
เนี่ยโอ้โหภาพเต็มเต็มตาเลยแม่ค้าเขาก็เลยเรียกคนไปดู
แล้วก็ให้ช่วยกันจับงูช่วยนกไม่ให้ถูกกินเนี่ยนะคะ
แต่สุดท้ายนกก็ตายอะค่ะก็เลยจับงูไปปล่อย
ทีนี้ล่ะค่ะเหตุการณ์มันไม่ได้จบเพียงเท่านั้นยังไงคะ
นักเสี่ยงโชคเขาก็ไม่พลาดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาวิเคราะห์ตีความกันยังไงเนี่ยเขาก็บอกว่านี่แหละคือความเชื่อ
เขาก็จะนำไปซื้อลอตเตอรี่ตามที่เขาเชื่อแบบนั้นนะคะ
ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะยังมีบางคนเนี่ย
ไปส่องขันน้ำมนต์ที่ศาลนี้ด้วยค่ะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละเขาเห็นยังไงเราก็เห็นอย่างนั้น
เขาเห็นยังไงอะคะ อย่างนี้แหละค่ะ ดูกันเอาเองเลย
ดูดูคุณเค้นนะน้องใบตองคุณเค้นนะ นี่ฉันสงสัยไง
เป็นคนช่างสังเกตและขี้สงสัยใครตาดีก็สังเกตกันไปนะคะ
อีกหนึ่งที่บริเวณรูปปั้นช้างเจ้าพ่อโฆษศรีช้างในตำนาน
อยู่ที่วัดจันทรารามบ้านฉางตำบลโคกพุษาอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ครับ นางอำภัยวงปานอายุห้าสิบแปดปีและลูกชายสิบตรีทิติพงศ์
คำประภัยอายุยี่สิบสามปีอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบหกหมู่เจ็ดอยู่ตำบลทางพระเนี่ยนะคะ
สองคนนี้เขามาแก้บนค่ะแก้บนรำวงกันแบบนี้เพราะว่าลูกชายสอบติดทหาร
แล้วก็เรียนจบนักเรียนนายสิบด้วยนี่ไงเป็นสิบตรีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เลยนำอาหารเครื่องดื่มมาเลี้ยงชาวบ้านมาเลี้ยงญาติผีน้อง
พร้อมกับเอาเครื่องเสียงมาด้วยค่ะมาเปิดบันเลงเพลงรำวงกันไป
โอ้โหสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ร่วมกันรำวงไปโดยรอบเจ้าพ่อโฆษศรีขนาดใหญ่เนี่ย
องค์เจ้าพ่อโฆษศรีเนี่ยสูงราวสี่เมตรเลยนะคะ
รำวงกันอยู่แบบนี้หนึ่งร้อยรอบ นี่แก้บนไปเลยรำรอบเจ้าพ่อโฆษศรีเนี่ย
ร้อยรอบสนุกสนานบรรยากาศคื้นเครงแบบที่เห็นกันนะคะ
สมพรปรารถนาไงก็เลยต้องมาแก้บนกันไปนะ ค่ะ เอาพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้นะคะ
กราบไหว้สักการะของหลวงปู่ฟักที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทำไมถึงต้องไปกราบไหว้สังขารของหลวงพ่อท่านเนี่ยนะคะ
หลวงพ่อมรณภาพมาแล้วสามสิบสองปีนะแต่สังขารไม่เน่าเปื่อยอะ
ยังคงอยู่แบบนี้ก็เลยเก็บไว้ในโรงแก้วที่วัดนิคมประชาสรรค์ในตำบล
อ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์หลวงปู่ฟักนี่เป็นเกจิชื่อดังนะคะ
มีของดีก็คือประหลัดขิกเป็นเครื่องลางของขลังที่ขึ้นชื่อด้านแคล้วคลาด
ค้าขายรุ่งเรืองแกะสลักจากงาช้างเก่าแก่ ห้าสิบปีแล้วนะ
ทางวัดเตรียมฉลองชาตกาหนึ่งร้อยสิบเก้าปีหลวงปู่ฟักด้วย
พร้อมผูกพัทธศรีมาและฝังลูกนิมิตรเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ
เขาก็เลยขอความร่วมมือออกข่าวมาเชิญชวนให้ไปร่วมบุญกันนะคะ
ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายร่วมปิดทองฟังลูกนิมิตกันได้
ลูกนิมิตฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่า ส่วนข่าวต่อไปส่วนที่ต่อไปที่จะพาเนี่ย
ตั้งใจฟังดีๆหูดีได้หูร้ายเสีย เพราะตัวเลขเยอะมาก อ่ายังไงอะ
แต่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากงานนี้นะคะ
ส่วนจังหวัดน้องคายค่ะเป็นประธานพิธีงานบุญเบิกฟ้า
เบิกฟ้านี่นึกถึงเพลงนี้นะอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินเนี่ย
บอกอายุเลยอะ เออเออนะเนี่ยค่ะประธานพิธีงานบุญเบิกฟ้า ทุกเช้า
บูชาพระธาตุรวงข้าวเจดีศรีพระแม่โพศพของดีจังหวัดน้องคายประจำปีค่ะ
เขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อันนี้เลขเลขวันที่จำเนอะ วันงานวันงาน ก็ต้องจำสิจะได้ไปถูกวัน
เอาเหรอ อ๋อ พระธาตุรวงข้าวไฮไลท์ของงานนี้ คุณผู้ชมฟังดีๆมีความกว้าง เจ็ด เมตร สูง สามสิบสอง เมตร เออ
ใช้มัดข้าวนับแสนมัดรวงข้าวนับล้านรวงประดับตกแต่งหนึ่งเดียวในโลกนะจ๊ะ
ส่วนอีกไฮไลท์ก็คืออุโมงข้าวตอกแตกคุณเคยไปไหม
อุโมงข้าวตอกแตกที่ทุกหมู่บ้านเนี่ยคือเขาจะมีการรวมตัวกันร่วมกัน
ร้อยโคมข้าวตอกแตกซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสักประมาณแปดสิบเซนติเมตร
ความยาวเนี่ยแบบนี้แบบนี้สวยหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
นำมาสร้างอุโมงค์เป็นที่ตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้นของประชาชนประชาชีที่นั่นและ ที่นี่อืม
คุณดูสิสวยมากเลยอะ สวยมีความตั้งใจในการทำให้เป็นรูปสัตว์ต่าง
กลายเป็นปฏิมกรรมงานชิ้นเอกของชาวพี่น้องหนองคายเลย
สวยนะหน้าเหมือนคุณชนะเลยอะ
ตอนที่ผมเพิ่งตื่นเลยได้ผมจะเป็นแบบนี้แหละ

อะพาไปงานบุญดีกว่านะคุณโรสลินนะ
แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไปงานบุญงานนี้ผมว่าคุ้มค่านะ
ทางด้านสโมสรค่ายวีรวัตโยธินมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า
มีศรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ท่านเป็นประธานในการแถลงข่าวสืบสานย้อนรอย

รายได้นะครับก็จะเป็นการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์
และทุนการศึกษาของบุตรหลานข้าราชการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบ
รวมถึงเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ยากจน

ซึ่งก็จะมีพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลในวันเสาร์ที่ยี่สิบ
ขออภัยครับวันเสาร์ที่ห้าแล้วก็
วันเสาร์ห้าเสาร์ห้าวันเสาร์ห้า คือวันเสาร์ห้าวันมงคลไง
เสาร์ห้าวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมก็คือเป็นวันขึ้นห้าข้ามเดือนห้า
ช่วงเวลาสิบโมง

เสาร์ห้าวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้านะยี่สิบแปดมีนาคมนะจ๊ะ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเรื่องของตัวเลขไม่เข้าใครออกใคร

เคยเข้าคุณแล้วออกไปด้วยนะคะคุณโรสลิน
ดิฉันไม่เคยเข้าเลยค่ะอยากให้เข้าบ้าง

ยังไงซะทุกข่าวผมย้ำตรงนี้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับส่วนช่วง